เรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยคุณผู้ชมนะฮะทุกวันนี้นะ
การทำมาหากินมันก็ยากลำบากอยู่แล้วนะฮะแต่โจรยังไปขโมยถังแก๊สก็อีก
อืมเจ้าของร้านต้องขึ้นป้ายเอาไว้กราบเรียนคุณโจรอะ
เขากราบเรียนอย่างไรไปดูป้ายนี้โจรฟังซะอ่านซะ
แล้วอย่ามาทำอีกนี่ป้ายนี้เขียนว่ากราบเรียนคุณโจรที่เคารพ
ขอความกรุณาเอาถังแก๊สป้ามาคืนสักหนึ่งถังป้ากับลุงพอได้ทำงาน
ขายก๋วยเตี๋ยวซื้อกับข้าวกินสองตายายขอแสดงความนับถือในความใจดำจากป้าติ๋ว
ป้าติ๋ว กราบเรียนคุณโจรจากป้าติ๋วเนื่องจากอะไร
เนื่องจากว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของป้าเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
มันถูกคนร้ายมายกถังแก๊สไปสองถังครับนะฮะหลานชายเขาก็บอกว่านี่นะ
ร้านนี้เป็นของลุงกับป้าเขาหลานชายชื่อว่านายพิเชษนะฮะ
อ่าร้านเป็นของนายสนิทกับนางสัจจะนะลุงกับป้าก็เปิดมานานหลายปีแล้ว
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายผู้ชายหนึ่งคน
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปจอดหน้าร้านเสร็จปุ๊บตอนกลางคืนนะฮะ
แอบยกถังแก๊สหุงต้มไปสองถังหลบหนีไปนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้แต่มันก็ไม่ชัดนะ
มันดึกแล้วเบื้องต้นเนี่ยนะป้าติ๋วก็ไปแจ้งความว่าที่สพปากพนัง
แต่คดีไม่คืบป้าติ๋วก็เลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอขึ้นป้ายไว้แล้วกัน
ประชดไว้แบบนี้เลยนะใหญ่โตโมโหลานจนกระทั่งผู้นำท้องถิ่น
ขอร้องเถอะป้าปลดป้ายได้ไหม ก็คือแบบเหมือนเขาจะอายหรือยังไงก็ไม่รู้
มาขอให้ป้าปลดป้ายป้าก็อะผู้นำมาขอฉันปลดให้ก็ได้นะฮะ
แต่คนร้ายยังจับไม่ได้ไงจะทำยังไงล่ะนะหลังจากนั้นป้าติ๋วหวาด
กลัวมากว่าคนร้ายจะหวนกลับมาก่อเหตุซ้ำสุดท้ายตัดสินใจนะ นะฮะ
ก็เลยเอาป้ายนี้กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือเอาไปขึ้นอีกทีหนึ่ง
ตอนแรก เคยติดเอาลงไปแล้ว ขอติดอีกทีหนึ่งนะฮะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินไปหาลูกที่กรุงเทพมหานครเดินทางไปแล้วก็ข้อความเหล่านี้
ตอนนักข่าวเราลงไปเนี่ยไปเจอหลานของป้า คือป้าปิดร้านไปเลย
ปิดร้านก็ไปหาลูกดีกว่านะฮะเพราะว่าคนร้ายก็จับไม่ได้
แล้วก็มาขอให้ปลดป้ายแต่ป้าขอติดไว้แล้วกันนะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวกลับมาเปิดอีกทีหนึ่งสิ้นเดือนนะฮะทางด้านของหลานของคุณป้า
ชื่ออภิเชษบอกว่าตอนนี้ลุงกับป้านะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
กำไรวันหนึ่งนะสองร้อยสามร้อยบาทเลี้ยงชีพหาข้าวหาปลากิน
แต่กลับมาถูกคนร้ายทำแบบนี้ใจดำมากอยากจะฝากไปถึงท่านคนร้ายคนนั้น
ช่วยนำถังแก๊สมาคืนสักถังเถอะเพื่อต่อลมหายใจให้กับลุงกับป้าเขา
ตอนนี้ต้องปิดร้านยาวไปเพราะว่ายังไม่มีเงินซื้อถังแก๊สมาทำก๋วยเตี๋ยวขายเหมือนเดิมนะครับ
แล้วป้ายทวงคืนถังแก๊สป้าลงทุนทำมากป้ายสวยเห็นไหม
เออกราบเรียนคุณโจรที่เคารพนะฮะ
โจรท่านเอามาคืนด้วยนะคะท่านดูข่าวเราอยู่นะคะจาก